ไปที่ผู้ชายเจ้าของร้านขายของชำร้านนี้นะครับ

แต่ที่ล้มไปเพราะอะไรไปดูครับ
อ๋อนี่ลีลาอยู่ มันไม่ยอมเห็นไหมมันไม่ยอมไปอุ๋ย มันไม่ยอมไปนั่นน่ะ มันจ่ายตังค์แล้วแล้วมันเดินเข้าไปข้างใน แอบกล้องด้วยเหรอ หลบกล้อง เนี่ยมันร้อย
พี่ชามารับตังค์จากมัน โอ้นี่ไง มันกระโดดมันขึ้นเลย เนี่ยมันจะมาซ้ำเห็นไหม
พี่ไม่ได้ไปล้มล้มหงายไปเลย

คือเกร็งหมัดแล้วก็เกร็งไหล่
แล้วก็ทิ้งทิ้งเข้านี่เลยครับคุณผู้ชมครับ
ทิ้งเข้าปลายคางล้มทั้งยืน

ผมว่าหลับอะหมัดนี้หลับ
แล้วจะกระทบต่อสมองกระทบต่อประสาทหรือเปล่า

นี่แหละฮะทำทีมาซื้อของนะครับ
ยืนอยู่เนียนแต่พอจ่ายตังค์ให้แล้วนะ
จังหวะพี่เจ้าของร้านเขาหันหลังไป

ถ้าภาษามวยเรียกว่าทิ้งทั้งไหล่

โอ้โหเข้าไปคางครับลงไปนอนกับพื้นเลย
โอ้โหคนในร้านร้องเออครับทั้งคู่
วิ่งไปขึ้นรถเนี่ยเพื่อนจอดสตาร์ทอยู่นะครับ
ผู้ก่อเหตุมาด้วยกันสองคน
เจ้าของคลิปโอ้โหบอกว่า
พี่เปิดร้านขายของชำมีคนร้ายแกล้งมาซื้อของ
ต่อยพี่ตอนเผลอแล้วหนีขึ้นรถไป
ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีปัญหากันมาก่อนหรือไม่

ว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
คนร้ายอาจจะแฝงมาเนียนแบบนี้ก็ได้
โอ้แต่ลักษณะการก่อเหตุเหมือนมี
น่าจะมีเรื่องผิดใจอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า

หรือว่ามาต่อยผิดร้านผิดตัวหรือยังไง
พาพาไปหาหมอให้ดีนะครับ